เอามาดูเรื่องของการเมืองบ้านเรากันก่อน
การชุมนุมของกลุ่มหลอมรวมประเทศไทย

นำโดยตู่กับนกเขา
คุณนิติธรล้ำเหลือทนายนกเขา
เห็นตรงกันในเรื่องไหน หยุดอำนาจสามปอนับหนึ่งประเทศไทยครับ
กลุ่มหลอมรวมประชาชนนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือ
สองคนยังคงยืนยันว่าต้องเดินหน้าเดินหน้าทำไมอะหยุดอำนาจสามป.
และสามปมีใครประยุทธ์ประวิทย์แล้วป๊อก
ไว้ นะสามปอต้องออกจากกระดานการเมืองไทยนั่น ค่ะ
ประกาศแบบนี้เลย ต้องไล่ออกจากการเมืองไทยเลยเหรอ
กระดานการเมืองไทยคือคุณอย่ามายุ่งกับการเมือง
เออคุณเป็นทหารก็ไปอยู่ส่วนทหารซะ

ระวังโดนหลอกนะคุณจตุพรเตือน
ระวังโดนหลอกนะโดนหลอกอะไรอะ

นี่ เออ นะเอานี่เขา เขาลงหาเสียงกันแล้วนะ เฮ้ย เออ

คุณอนุทินไปสงขลา

ถูกหลอกไอ้เรื่องแปดปีนายกรัฐมนตรีไง

ผมไม่ได้พูดนะ คุณจิตรพรพูดนะ ค่ะ

ไปไหนล่ะ ไปหัวเมืองใหญ่ ค่ะ

กลุ่มแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกจัดกิจกรรมคาร์ม็อบขับไล่รัฐบาล
เรียกร้องเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงโดยมีรถยนต์กว่าสิบคันมาร่วมขบวนยังไง

อ่าบ้านเขานี่นี่ครับคุณผู้ชมฮะแต่ระหว่างไปปั้ง

เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้เขาอยู่ในชุดดำ

ชายชุดดำอย่านะแล้วก็มีอะไรนะ
มือปืนป๊อปคอร์น โอ้โหสมัยนั้นนะ โอ้ จำได้ไหม
ตรงหลักสี่อะโอ้โห
กลัวหัวซุกหัวซุนเลยนักข่าว แล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่ามาจากฝั่งไหนอะเนาะ

เขากำลังจะไปหาเสียเฮ้งเสียเฮ้งใคร

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไงนะฮะ
ระหว่างจะเดินทางมาถึงอ่างศิลาเนี่ย
ปรากฏว่าพวกนี้มาโพะโพะโพะตีเขาให้
แล้วทำยังไงล่ะกลุ่มที่จะไปยื่นหนังสือบอกไม่

กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยดูดูคลิปหน่อยดูคลิปหน่อย
การทำร้ายนะครับจากกลุ่มไม่ทราบชื่อนะครับ เราเราเราติดตามดูนะครับ เรามีการมีการทำลายรถนะครับ จากกลุ่มคนไม่ทราบชื่อนะครับ บริเวณนั้นนะครับ เป็นกลุ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจอดจอด เฮ้ย

เมื่อกี้เหมือนยังเห็นไม้อยู่กลางถนนเลยนะ

คือถ้าเกิดว่าเสียเฮ้งเห็นคลิปนี้แล้วนะ
คุณต้องคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ

คือไม่เกี่ยวก็ต้องออกมาชี้แจง

รถยนต์ที่ร่วมขบวนเสียหายไปห้าคันครับ
ต้องหยุดจอดระหว่างทางที่ผมบอกแล้วยุติกิจกรรมก่อนเลย
แต่ว่าแต่ว่าเสียเฮ้งส่งเลขามานะครับ
เลขานุการมารับหนังสือข้อเรียกร้องแทน

คือเขาบอกว่าทบทวนได้ไหมจำได้ไหมวันนั้นที่ปุ้ยอ่านมั้ง
ขึ้น ค่าแรง ใช่ เรื่อง ค่าแรง ชลบุรีก็จะให้เป็นสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับชลบุรีระยองเขาบอก
เมืองฉันน่ะเมืองค่าครองชีพสูงโบกมือไม่เอาเลยเอาเท่าไหร่พี่
เขาบอกขอสี่ร้อย สี่ร้อยถ้วนต่อวัน

แต่ก็ต้องเห็นใจนะเพราะว่าเงินเฟ้อปรับขึ้นไปก่อนนะ
มันแปลว่าค่าแรงที่ได้จริงมันไม่ได้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นสิบแปดบาท

ราคาแบบปกติแบบที่อื่นเขามี
หาได้ไหมไม่ได้ คือ เราต้อง ยอมรับว่าเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวนะไม่ได้ หรอก อืม
ทุกอย่างมันแพงหมดเออ เออไหวไหมล่ะนะคะ
เรื่องที่มีชายชุดดำมาตีเนี่ยอันนี้ ต้องเคลียร์ให้ได้นะ

ใช่ค่ะ คือไม่ไม่เกี่ยวแต่ก็ต้องไปหาตัวคนให้ได้
เพราะถือว่าเป็นการทำร้ายประชาชนทำลายทรัพย์สินด้วยนะคะ